มาดูความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะคะ

ก็เป็นรายการโบลิ่งระดับอาชีพนะคะ
อาชีพระดับโลกที่รวมเอามืออาชีพ

ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้
และก็ยานพลลาบอาภารัฐนะคะ

ซึ่งรายการนี้นะคะชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ปิดท้ายที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ
จัดงานเดินวิ่งการกุศลกฟผมินิมาราทอนครั้งที่ ยี่สิบสอง
ครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม สองพัน คนนะคะ

แล้วก็มีการเดินเพื่อสุขภาพทั้งราบ สอง กิโลเมตรด้วยกัน
รายได้ส่วนหนึ่งก็บริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
และการศึกษาในโรงเรียนบริเวณรอบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ทั้งในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลจำนวน ยี่สิบหก แห่งด้วยกันค่ะ